ช่วงนี้เกษตรกรเขาออกไปทำนาดำนากันใช่ไหม
แต่ดิฉันจะพาไปดูขณะที่ชาวนาเขากำลังดำนาอยู่
ไปพบกับเจ้าตัวนี้นอนขดอยู่
โอ้โหคุณค่ะยังไม่เห็นนะว่าหน้าตาเป็นยังไง
แต่บอกเลยว่าไม่ธรรมดา
อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยแพร่นะคะได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
บอกว่ามาช่วยจับงูหน่อยเป็นงูขนาดใหญ่นะคุณ
อยู่ในทุ่งนาหลังหมู่บ้านกาญจนา

กู้ภัยมาถึงเข้าไปเลยค่ะไปตรวจสอบ

งูหลามขนาดใหญ่ยาวเนี่ยตัวนี้
ประมาณสามเมตรครึ่ง
นอนขดตัวอยู่ในแปลงกล้าข้าวแบบนี้
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคงมาแอบกินกบกินเขียดกินอะไร

จากนั้นนะเจ้าหน้าที่ก็นำอุปกรณ์เข้ามาจับงู
ใช้เวลาจับแป๊บเดียวนะคะห้านาทีเท่านั้น
แต่งูตัวนี้มันหางขาด
ใช่คืองูมันหางขาดเขาสันนิษฐานว่าน่าจะถูกรถไถอะ
ตัดไปคือคนมาไถนาก็ไม่รู้ใช่ไหมงูมันอยู่ในดินเนอะ
สังเกตว่าเราจะอ่านข่าวช่วงก่อนเนี่ยว่ารถไถนารถตักเนี่ยตักเจองูเยอะค่ะอ่า
แต่ช่วงนั้นอาจจะไม่เจอไงเพราะมันอาจจะมุดอยู่แล้วก็ไถทับหางมันไป
ก็เลยทำให้หางมันขาดเขาก็ต้องช่วยกันจับมันใส่กรง
แล้วเดี๋ยวจะไปปล่อยในป่าที่ห่างไกลจากบ้านเรือนห่างไกลนาของชาวบ้านเขาแบบนี้นะคะ
ก็ไปสอบถามชาวบ้านหน่อยเขาบอกว่า ตอนเช้าเนี่ยเขาจ้างชาวบ้านมายี่สิบคน
มาช่วยกันถอนกล้าดำนาเนี่ยแหละพอมาถึงก็แปลกใจว่าเอ๊ะต้นกล้าในนาข้าวเนี่ยมันเป็นร่องร่องไป
มันแปลกมันดูแบบว้าวแหว่งอะ ก็เลยแบบงงไม่เข้าใจจนกระทั่งมีคนถอนกล้า ค่ะ
ถอนปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บถอนมาจนถึงกลางนาไปจ้าเอ งูตัวนี้โอ้โหอันตรายเหมือนกันนะคุณเนาะ
แตกตื่นกันทั้งทุ่งนาเลยค่ะคุณวิ่งกันโอ้โห แทบจะป่าราบเจ้าหน้าที่ก็รีบมานะคะ
เพราะว่าเขาแจ้งไปเลยหลังจากที่เจอก็ไม่รู้เหมือนกันว่างูตัวนี้มันมีคู่หรือเปล่า
มาตัวเดียวหรือเปล่าหรือยังไงไม่แน่ใจนะก็ขอให้เกษตรกรที่กำลังทำนาถอนกล้าดำนาในช่วงนี้นะ
ระมัดระวังงูเงี้ยวเขี้ยวขอหรือว่าสัตว์ร้ายที่มันมาตามน้ำด้วยเนาะใช่ไหม
แล้วตัวใหญ่ด้วยคุณดูดินี่แล้วหางมันขาดนิดนึงอะเห็นไหม งูหลามหางด้วน ใช่เดชไอ้ด้วน
แต่ก็สุดหมดฤทธิหมดเดชแล้วค่ะถูกจับไปซะเรียบร้อยแล้ว จับไปแล้วแต่ก็เห็นใจมันเหมือนกันเนาะ
มันก็คงมาแบบหาหนูนาหากบหาเขียดกินอะ
จะไปอยู่ไหนต่อทีนี้ไปอยู่ป่าแหละ ไปไกลหน่อยนะคะ ต้องไปอยู่ป่า แล้วค่อยมาใหม่แล้วกันนะ
ส่งมา จากกันแต่เท่านี้ ไม่มา เออแต่เขาเก็บดูมิดชิดเนาะไม่ใช่เก็บใส่กระสอบปุ๋ยอย่างที่เราเคยเห็นเนาะ ใช่
ดีร่วมแรงร่วมใจกันไปพี่เกษตรกรก็จะได้ถอนกล้ากันต่อ